เรื่องของพิธีกรรมโบราณ

ก็จะมีพิธีกรรมที่เขาเรียกว่าแกนมอร์

อย่างที่นี่ก็มีพิธีกรรมที่เข้มขลังเหมือนกันนะครับ

ด้วยกันเนาะ เหมือนกับมีการ ค่ะ
แบบว่าร้องรำทำเพลงอะไรแบบนี้
แต่นี่คือพิธีที่เข้มขังของเขามากเลยนะครับ

สำรงทาบตำบลสำรงทาบ
อำเภอสำรงทัพจังหวัดสุรินทร์เขามารวมตัวกัน

มาสืบทอดในการเป็น

ชาวบ้านที่เนี่ยที่เขามีเครือญาติที่มีเชื้อสาย
หรือว่านับถือมหรือว่าผีบรรพบุรุษเนี่ย

ในลักษณะนี้จากรุ่นสู่รุ่นไง

คือคนที่เป็นร่างทรงในปัจจุบันเนี่ย
เขามองเห็นแล้วว่ามีอายุที่เยอะมาก
ก็เลยต้องรีบถ่ายทอดวิชาให้กับลูกหลาน

เป็นร่างทรงคนต่อไป

ในทางที่เคยได้ยินกันประโยคสุดฮิต
เจ้าคือทายาท

ในเรื่องของหนังก็ว่ากันไปอาจจะดูน่ากลัว
แต่นี่คือการสืบทอดวัฒนธรรม

มันเป็นวิถีชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ผีบรรพบุรุษจะเป็นผู้เลือกเองซึ่งในคลิป
ที่ได้รับเลือกเนี่ยก็คือผู้ที่ถือขันนั่นเองดูให้ดีนะอาจจะเห็นเห็นหลายคนใช่ไหมแต่จะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ถือขัน
คนนั้นแหละครับคือผู้ที่ถูกเลือก

ราวกับว่ามีองค์เข้า
มีผีเข้าอะพูดง่าย
ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ

ออกไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไปชมไปดูวิถีชีวิตกันนะคะ